สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไปถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
เพราะว่าอยู่ในห่วงรอยต่อระหว่างฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแน่นอน
ตอนนี้มีปัจจัยหลายอย่างมากมายเลยทีเดียว
ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อความแปรปวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
คาดการณ์เป็นอย่างไรตลอดเจ็ดวันหลังจากนี้

ก็คือในช่วงวันที่ สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สิบแปด
จะมีปัจจัยสองปัจจัยหลักนะครับ
ส่งผลต่อความแปรปวดลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ปัจจัยอย่างแรกก็คือบริเวณมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับ
ที่จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

แน่นอนครับอากาศเย็นที่แผลลงมามาเจอกับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้นะครับ
มีทั้งลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกหนัก
รวมไปถึงมีโอกาสเกิดลูกเห็บเกิด
ขึ้นด้วย นอกจากนี้เองครับในบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยตอนนี้จากการตรวจสอบก็พบว่ายังคงได้รับอิทธิพลจากการพัดสอบกันหรือว่าการปะทะกันของกระแสลมสองทิศทางนะครับสองทิศทางนี้ประกอบไปด้วยกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเคลื่อนที่เข้ามาปะทะกับกระแสลมใต้แน่นอนครับจุดที่มีการปะทะ

นะครับเหนี่ยวนำเอากลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราในช่วงต้นสัปดาห์นี้ออกจากเมืองไทยของเราไปครับปัจจัยที่ว่านี้ก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณมหาสมุทรอินเดียอ่าวเบงกอลนะครับแถวๆบริเวณประเทศศรีลังกาที่เห็นอยู่ณขณะนี้
ตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้น สามารถที่จะพัฒนาความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับและมีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุหมุนเขตร้อนลูกต่อไป
โดยจากการคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าหากมีการก่อตัวของพายุเกิดขึ้นพายุลูกนี้นั้นจะมีการเคลื่อนที่ไปบริเวณทางตอนล่างของประเทศอินเดียนะครับ
นั่นก็หมายความว่าพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับแต่ก็จะสามารถเหนี่ยวนำทำให้เกิดความแปรปรวนลักษณะอากาศเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราได้
โดยจุดที่จะได้รับสายฝนเต็มๆก็คือในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
นั่นก็หมายความว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเมืองไทยของเรา
หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝน
มีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตร
แต่คุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่จะสำรองน้ำไว้ใช้
โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ที่มีมลพิษรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ที่เกิดปัญหาหมอกควันไฟป่าเกิดขึ้น
ฝนเหล่านี้อาจจะไปทำปฏิกิริยากับควันไฟสารพิษต่างจนกลายเป็นฝนกรดนะครับ
แน่นอนมีผลต่อสุขภาพรวมไปถึงพืชผลทางการเกษตร
ฝนกรดมีความน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนพรุ่งนี้เราจะมาตามกันต่อนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ